การต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย อาการทั้งหมดในการทำงานเนี่ยส่งผลอะไรให้กับสามีบ้าง?

ทั้งคู่เคยมีเรื่องราวอดีตอะไรกันไหมคะ

มีหนึ่งคนต้องกลับบ้านนะครับหนึ่งท่าน

ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน

ร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้าน

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลง

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละ

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
คำเปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ

ก็แน่นอนที่สุดเป็นเวลาของเรานะครับ

กับเราสองคนและเหล่าบรรดานนักสู้ชีวิตได้
ในรายการร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
นักสู้ชิงล้านเป็นการประชันความแม่นยำในเนื้อเพลง

ขึ้นมาบนเวทีเพื่อชิงเงินล้านจากทางรายการ
แต่ถ้าเกิดว่าร้องถูกต้องตามเนื้อเพลงทั้งหมด
ครบสิบเพลงทั้งสองคนเลยนะครับ
รับไปเลยนะครับคนละหนึ่งล้านบาท
รวมเงินทุนสู้ชีวิตสูงสุดถึง
สองล้านบาทครับ
วันนี้ค่ะนักสู้คนใหม่ที่จะมาสู้กับคุณเบิร์ต
เธอเป็นสาวค่ะเป็นสาวที่ใจแกร่งมาก

ศึกนี้เป็นการประชันกันของสองนักสู้
มุมแดงคุณซิมแม่ขาถั่วต้มคนขยัน
ที่ขอสู้เพื่อดวงตาของสามี
ส่วนมุมน้ำเงินคือนักสู้ผู้ชนะศึกมาหนึ่ง
สมัยคุณเบิร์ตหนุ่มกรีดยาง
ผู้เป็นพลังใจของครอบครัว
วันนี้มาประเดิมยกที่หนึ่งกันครับ

ก็ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน

ก็มีคุณแม่ของคุณเบิร์ตนะครับคุณแม่ถวิน

นี่น่าล่ะนะคะสดใสนะคุณเบิร์ตนะ

ทางฝั่งคุณซิมนะคะวันนี้ก็มากับครอบครัวนะคะ
มีคุณแม่มาด้วยนะคะคุณแม่อุสานะคะ

แล้วก็ลูกสาวนะคะน่ารักเชียวนะคะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

เห็นทีมงานที่อยู่หลังเวทีบอกว่าทั้งคู่เจอกันที่หลังเวทีเห็นบอกมีเอ๊ะด้วย
มีเอ๊ะนี่คือเคยมีเรื่องราวอดีตอะไรกันไหมคะ

คือต่างคนก็ต่างเคยเป็นนักร้องงานเลี้ยงเหมือนกัน ค่ะ
พอไปถึงที่งานก็คือหน้าเต็มครบหมดแล้ว

น่าจะเป็นช่วงโควิดเนี่ยฮะประมาณสามเดือน
ก็เรียกว่าไปเจอขณะไปทำงาน
ต้องถามคุณซิมเวลาเห็นคุณเบิร์ตเขาตามงานเขาขนาดไหนคุณซิม
โอ้โหหล่อค่ะแบบน่าจะเต็มเหมือนกัน
ทาแป้งแล้วก็ทาปากด้วยนะแล้วก็ใส่สูตรแบบหล่อแบบ

โอ้โหหล่อเหมือนป่าเลยนะแสดงว่าจัดเต็มมาก

แล้วคุณซิมล่ะเวลาเขาไปงานเขาแต่งตัวยังไงคะคุณเบิร์ต
จริงน้องร้องเพลงแนวอะไรเวลาไปเจอกัน
ทุกแนวค่ะวาไรตี้สนุกลูกทุ่งสากล
สามารถคุยหยอกล้อกับลูกค้าได้
ก็เดี๋ยวเราจะมาเจาะเรื่องราวกันอย่างลึกของแต่ละคนอีกทีหนึ่ง
นักสู้ทั้งสองคนก็ต่างทักทายทำความรู้จักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ช่วงหน้าก็ถึงทีที่จะต้องมาชิงล้านกัน
โดยคุณเบิร์ตแชมป์เก่านักสู้ผู้ชนะศึกหนึ่งสมัย
จะเป็นฝ่ายร้องก่อนมาเอาใจช่วยกันครับ
เข้ากับพี่เบิร์ตมากครับเพลงนี้พี่เบิร์ต สุภาพ บุรุษมากนะฮะ เพลงนี้นะ ผมผมผมไม่เคยร้องเลยนะ แต่ว่าเพลงนี้ ทำไม
เป็นเพลงที่เคยฟังบ่อยมาก โอ้เข้มข้นนะเข้มข้นตั้งแต่สตาร์ทเลยนะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ ขาดเธอไม่ได้
ใจขอสารภาพ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน